ส่วนที่ดีแน่รับรองทั้งดีทั้งฮาทั้งขำ
ตลอดข่าวขำมาแล้ว

กับการแกว่งแกว่งแอก

ใช่แล้วครับเป็นการสวมคอควายในการลากไถนานั่นเอง
ผมเคยสวมแล้วแล้วก็เอาออกไปแล้วด้วย

เรียกได้ว่าปลดแอบเป็นอิสระเสรี

เอาล่ะส่วนเรื่องของการแกว่งแอกลีลามันจะสนุกสนานขนาดไหน
ไปติดตามได้ในตลอดข่าวขำครับ
ข่าวสนุกสไตล์โป้ง ชึ่ง สีสัน เรื่อง ราวอยู่ ที่งานมหกรรมว่าวอีสานและว่าวนานาชาติที่จังหวัด บุรีรัมย์เป็นการแข่งแกว่งแอกที่เรียกเสียง ฮาเฮเฮฮาให้ กับ นักท่องเที่ยวแบบ สุด ติ่ง กระดิ่งแมวสองตัวเลยล่ะครับเห็น ไหมนี่เอาละตอน นี้เรา ก็ อยู่ รุนแรงนอกจากเล่นลิเก แล้วยังไปหาล่า สัตว์ ยิงกระป๋อม ขอเสียงปรบ มือ นะครับ

เรามาเริ่มจับจ้องกันที่พี่มองกระจุกกระดิกคนนี้ดีกว่าครับ
เหวี่ยงแอกของพี่แกเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะครับ
มีสลับมือหมุนมือโอ้โห
แถมมีใช้ท่าม้ากระทืบลง

เสียงหนักแน่นทีเดียวต่อด้วยการย่อ
สายย่อก็มาเอ้าย่อเข้าไป
เอายอย่อย่อเอายอย่อย่อ
เอาย่อย่อย่อมาเป็นสายย่อเอาย่อ
ไม่พอต้องย่อให้สุดเหมือนนั่งซ่วมครับ
เอ้านั่งไปแล้วก็หมุนด้วยเป็นยังไงล่ะครับ
อยากจะเห็นขอบซ่วมที่บ้านพี่เขาจริงครับ
คงจะสะอาดเอี่ยมเลี่ยมเรเรไลกันเลยล่ะครับแม่

มาดูคนต่อไปดีกว่า ครับหมายเลข
นี่คนหรือครับพี่

พญายมเลยล่ะครับท่านเนี่ยจะทองไปไหน

ทาเข้าไปเจ้าสุวรรณทาเข้าไป
ยัง ยัง ยังไม่พออีกแม่

เริ่มตั้งท่าหันหน้าไปทิศอุดรนี่แหละ

มาแล้วล่ะครับลีลาไม่ธรรมดา
ย่อสายเอวย่อสายเอวครับคุณผู้ชม
บิดเอวไปด้วย

บิดซ้ายบิดบิดบิดขวาบิด

เล่นเอาพี่มองคนตะกี้ในสถานตาไปเลยล่ะครับ
เอวท่านมัจจุราชเนี่ยพิ้วซะจริงเลยล่ะครับ
เฮ้ยเอ้าทำไมแอ
เฮ้ยมันมันมันขาดอย่างนั้นล่ะครับพี่

Oh no!
มาถึงคนที่สามกันดีกว่าครับ
กับไอ้น้องหนุ่มแว้นฟ้อหล่อเฟี้ยวแม่
ดูลีลาเอวเขาสักก่อนครับ ปี สองปีกันดีกว่า
ว่าแต่เองอย่าไปเต้นในงานวัดนะ
ระวังจะได้ลอยเท้ากลับมาเป็นของแถม
อยากรู้ซะจริงครับว่ากระดูกมันอยู่ที่ตรงไหน
ไอ้บักจ่อยของพี่

เป็นตัวแทนสาวแกร่งที่เข้าชิงชัยอยู่เพียงคนเดียว
ต้องมีฝีมือไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนล่ะครับ
เริ่มต้นเลยครับดูดูห้ามกระพริบตา
เฮ้ยโอ้ยขอโทษครับ
เมื่อ กี้ถือว่า ซ้อม แล้วกันครับยัง แยกไม่ ถูก
ของจริงเนี่ยมันต้องอย่างนี้ครับ
ยังยังไงล่ะครับคุณแม่ ขึ้นนะโม
ใครเอาแอกปลอมมาหลอกคุณแม่หรือเปล่าครับเนี่ย

ดูสิเชือกเลยทำไมมันดูไม่ตึง
ดู แปลกๆ เช็คอีก ที อะแล้ว พร้อมแล้วก็ไป ทั้ง นาทิพย์ทั้งจูน มันทั้ง โคก มันเป็นอย่างนี้แหละ

โคศกงานเนี่ยเขาบอกว่าแม่มาสาธิตวิธีที่ผิด
ให้ดูโถคุณแม่ครับ
ฉันก็เป็น ผู้หญิงคนหนึ่ง และ

เลย ก็เป็นกำลังใจให้นะ
เป็นกำลังใจให้ค่ะคุณแม่ค่ะสู้นะคะ
นี่ไงเขาก็โชว์วิธีที่มันไม่ถูกให้ดู
อย่าไปทำแบบนี้เพราะมันจะแกว่งแอร์

อันนี้มันก็เป็นอุปกรณ์ที่ลักษณะเอาไว้ไปทำว่าวด้วย
ใช่เป็นว่าวว่าวแอกชนิดหนึ่งในสมัยโบราณ

แต่ปัจจุบันก็มีการดัดแปลงกันไปตามยุคสมัยนั่นเองนะ

เสียงมันจะดังว้าวว้าว